ทางทททเชิญเที่ยวงานแสดงไฟต้อนรับปีใหม่
โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดราชบุรีได้ชวนเที่ยวงานไฟประดับที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัด
ปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ ห้า ภายในงานมีการประดับตกแต่งด้วยไฟนับล้านดวง สิบหก โซน ตระการตายิ่งใหญ่สวยงาม
นอกจากนี้ยังมีการออกบูธจำหน่ายอาหารสินค้าชุมชนของราชบุรี
โดยงานนี้จัดขึ้นทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์ เริ่มปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนมกราคม สองพันห้าร้อย
เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมฉลองเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
รวมทั้งยังต้องการให้ณศรัทธาอุทยานไทยเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวของจังหวัดราชบุรี
ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถจะเชื่อมโยงไปท่องเที่ยวตามอำเภอต่างๆ
ไม่ว่าจะเป็นตลาดน้ำอำเภอดำเนินสะดวก วัดขนอนหนังใหญ่อำเภอโพธาราม และอำเภอสวนผึ้ง
รวมถึงอีกหลายสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดราชบุรีด้วย